เอาเป็นว่าเราจะทำให้หลายคนใจฟูขึ้น
จะพาไปชมความบันเทิงเริงใจ
ไปดูหนุ่มสุดหล่อที่เขาทำอาชีพเป็นเกษตรกร

ค่ะ

แต่ละคนงานดีเวอร์เวอร์เวอร์
เรื่องของพ่อค้าแซ่บเราก็เคยนำมาให้ดูบ้างแล้ว
คราวนี้มาดูหนุ่มสุดหล่อที่มีอาชีพเกษตรกรกันบ้าง
แล้วแต่ละคนจะทำเกษตรเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยจ้า
หนุ่มคนแรกที่จะให้ดูหล่อสุดซึ่งเขาทำฟาร์มเลี้ยงไก่
เห็นแล้วแทบละลายเลยจ้า

คุณวินวิทย์ศรีประสงค์หรือคุณแพทย์
และเป็นเจ้าของอุดมศรีฟาร์ม
ซึ่งทางฟาร์มจะเน้นไปที่การเลี้ยงไก่
โดยไก่ที่เลี้ยงเป็นไก่สายพันธุ์ที่ไม่ธรรมดา
เป็นไก่ไข่สายพันธุ์บราพีมัดร็อก
สายพันธุ์ออสตาลอปและสายพันธุ์ไลท์ซักเซส
ซึ่งไก่เหล่านี้จะออกไข่ได้ดีมาก
อีกทั้งยังมีเจ้าไก่สายพันธุ์ซิลกี้
ขนฟูเพาะขายอีกด้วย
คุณวินนวิทย์เล่าว่าเขาเริ่มจริงจังทำอาชีพนี้

แล้วที่ได้มาทำอาชีพนี้คือตัวเขาเอง
และขายได้แถมลูกไก่ก็ยังขายได้อีกเช่นกัน
ซึ่งไก่เหล่านี้เลี้ยงง่ายมาก
เพียงมันดูแลมันอย่างดีเท่านั้นก็เป็นพอ
และกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นั้น
คุณวินวิทย์ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะพอสมควร
นอกจากจะเลี้ยงไก่แล้วเขายังเลี้ยงเป็ดห่านและหมา

อีกทั้งยังจำหน่ายมูลไส้เดือนอีกด้วย
จึงทำให้เขามีรายได้เข้ามาเรื่อย
ส่วนใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถาม
เป็ดไก่และหมูลไส้เดือนได้เลยนะจ๊ะ
จากหนุ่มทำฟาร์มไก่มาต่อกันที่หนุ่มทำฟาร์มวัว
บอกเลยว่าหล่อไม่แพ้กัน
หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าคุณโกวิทแพงอ่อน
เป็นนุ่มหล่อบ้านโพนยานางตำบลนาใหญ่
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

คุณโกวิทเล่าว่าที่บ้านเลี้ยงวัวมานับสิบปี
ซึ่งเป็นวัวต้นน้ำและเขาผูกพันกับวัวมาก
ซึ่งตนเองเรียนจบนิเทศศาสตร์มา
ตอนจบมาแรกกำลังไปได้สวยในสายอาชีพที่เรียน
แต่ดันมาเจอโควิดต้องกลับมาตั้งหลักที่บ้าน
และบังเอิญที่บ้านวัวเริ่มเยอะขึ้น
เขาจึงตัดสินใจมาเลี้ยงวัวแบบจริงจัง
เพื่อต่อยอดการเลี้ยงวัวจากที่บ้าน
โดยแต่ละวันเขาต้องตื่นแต่เช้าตรู่
ไปเก็บทำความสะอาดเช็คความเรียบร้อยที่คอกวัว
จากนั้นก็นำวัวออกไปเลี้ยงไปกินย่าที่ทุ่งนาของตัวเอง
ส่วนช่วงเที่ยงก็จะตักน้ำให้วัวกิน
พอตกเย็นก็จะต้อนวัวกลับเข้าคอก
เมื่อถึงคอกแล้วก็จะเอาฟางและอาหารให้วัวกินอีก
ถือว่าการเลี้ยงวัวนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ
ยิ่งในช่วงที่วัวเกิดโรคระบาดยิ่งดูแลยาก
เพราะโรคอาจทำให้วัวบางตัวล้มเสียได้
ส่วนรายได้หลักจะได้มาจากการขายวัว

ซึ่งรายได้ก็ขึ้นอยู่กับความสวยของวัวแต่ละตัวด้วย
โดยรายได้เริ่มต้นที่หลักหมื่นถึงแสนบาทต่อปี
แถมเขายังมีมูลวัวซึ่งเป็นปุ๋ยธรรมชาติขายอีกด้วย
จึงทำให้เขามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
หากคุณผู้ชมสนใจสามารถเข้าไปติดตามหรือสอบถามคุณโกวิทได้ที่ ติ๊กต็อก
ที่เราขึ้นไว้ให้ดูได้เลยจ้า
หนุ่มแต่ละคนมีฝีมือและไอเดียดีจริง
สมกับเป็นนุ่มหล่อเกษตรกรไฟแรง
หวังว่าจะถูกใจเหล่าแฟนชาวตลอดข่าวนะจ๊ะ
โอ้โหเป็นเรื่องราวดีรับปีใหม่
จริงต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่หันมาสนใจเรื่องของการทำการเกษตรเยอะขึ้น
จริงเราก็สนับสนุนเหมือนกันนะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่
บางคนทำเป็นงานอดิเรกอาชีพเสริมก็มี
บางคนทำเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลยก็มี
แล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปก็หลายคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น